ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์เมื่อเช้ามืดที่ผ่านมาหน่อย
มีรถเก๋งคันหนึ่งขับมาแล้วตกทางด่วนนะฮะ
ทางด่วนช่วงทางพิเศษฉลองรัฐนะครับ
คือรถนี่แบบหลังคายุบเลยนะฮะ
คนขับติดอยู่คาซากรถนะครับ
ต้องช่วยเหลือนำตัวออกมาโชคดีไม่ถึงกับชีวิตนะฮะ

นั่นไปแล้วโอ้โหน่ะ ดวงแข็งคนขับดวงแข็ง
ใช่ครับโดนแข็งมาก จังหวะตรงนู้นนะฮะ เหมือนเป็นนี่ ปึ้งลงมาเลย
แค่บาดเจ็บเหมือนเสียงในคลิปเลยอะบอกดวงแข็งนะเนี่ย
คดีจริงจริงนะคือใครบอกตกทางด่วนนี่ก็โอ้โห

ตีห้านะครับตีห้าของวันนี้ครับ
นี่จุดที่ตกลงมานะฮะก็ไม่ใช่เตี้ยนะไม่
ใช่เออเห็นไหม นี่ตกพุ่งตกลงมาเลย
ตีห้าฟ้ายังมืดอยู่เลยครับท่านผู้ชมครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุทางกู้ภัยก็มา
สอนอบางเขนเจ้าของพื้นที่ก็มา
นี่ฮะเป็นทางด่วนช่องทางพิเศษ
ฉลองรัฐรามอินทาอาจนรงค์นะครับ
ถนนรามอินทราเขตบางเขนกรุงเทพนี่ดูรถนี่โอ้โหเห็นไหม หลังคานี่ยุบลงมาอย่างนี้เลย โอ้โหสภาพ
รถน่าตกใจมากอะ ต้องใช้กันช่วยเครื่องตัดทางช่วยกันเนี่ยฮะ เพื่อนำตัวคนขับที่เป็นผู้หญิงออกมา
รถนี่ไปตกอยู่ในสวนสาธารณะวัชราพิรม
มันเป็นช่วงแยกตัววายพอดีครับ
จุดที่ตกลงมาถามว่าสูงเท่าไหร่แปดเมตร
นะครับ โอ้โหนี่ฮะ กู้ภัยก็ใช้อุปกรณ์ตัดทางนำตัวคนขับออกมาได้
นะเป็นผู้หญิงนะฮะชื่อนางสาวจิราพรแสงจันทร์อายุสามสิบเก้าปี
ช่วยกันอยู่สักสิบห้านาทีครับเอาตัวออกมาได้รับบาดเจ็บก็คือ
ศีรษะแตก ใช่ฮะ โอ้โหนี่อาจจะเป็นเรื่องของ แค่นี้เลยเหรอคะพี่อุ๋ย
จังหวะของตัวถงตัวถังที่มันยุบมาแล้วไม่โดนตัวพอดีหรือเปล่า
ถุงลมนิรภัยอาจจะช่วยได้ อ่า นี่ด้านบนนะฮะ โอ้แค่หัวแตกเหรอคะ
ถ้าวิ่งผ่านมาข้างบนเนี่ยจะเป็นป้ายแบบนี้เลยแล้วก็นี่ ใครเคยผ่านตรงนี้บ้าง
นี่ลงช่องตัววายพอดีอะ ชนราวเหล็กกั้นตรงนี้แล้วก็ตกลงไปโอ้โหมองจากมุมนี้เห็นไหม

รถนะพุ่งตกลงไปปุ้งตรงนู้นอะ โอ้โหดูดูหลังคารถ
นี่ฮะ จังหวะ พุ่งออกตรงนี้เลยนะฮะ
จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยคนขับก็คือคุณจิราพรนะครับ
เป็น พี อาร์ สาวนะ อยู่ที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งเมื่อคืนนี้คาดว่าหลังเลิกงาน
พอเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วก็คงจะขับรถขึ้นทางด่วนนะฮะ
เลิกงงเลิกงานจะกลับบ้านพักอาจจะหลับใน
รถก็เลยเสียหลักพุ่งชนขอบทางพิเศษ
ช่วงทางแยกตัววายแล้วตกลงมาข้างล่าง
เพราะดีที่คาดเข็มขัดนิรภัย ร่างไม่แบบไม่หลุดไม่ลอยออกนอกรถ นะ ค่ะ
แล้วจังหวะที่ตัวถังยุบหลังคายุบลงมาเนี่ย
กระแทกบาดเจ็บที่ศีรษะ แต่ไม่เป็นอะไรมาก
จังหวะเป็นแบบนี้นะฮะมาถึงแยกตัววายตรงนี้เนี่ย อาจจะหลับใน

เราไปดูที่จุดเกิดเหตุวันนี้นะครับทุกผู้ชม
ครับก็อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะฮะยังมีรอยครูดอยู่บนขอบทางด่วน
ยังมีราวกั้นที่พังเสียหายอยู่นะครับ
พนักงาน รักษาความปลอดภัยที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เห็นเหตุการณ์ นี่ฮะ
คือพี่สมพงศ์บอกว่าตอนนั้นทำงานอยู่ได้ยินเสียงรถชน
แล้วเห็นรถเนี่ยตกลงมาจากทางด่วนก็รีบไปดูเลย
นี่ตรงนี้นะฮะพี่สมพงศ์รีบไปดูเลย
เห็นรถเนี่ยพังยับทั้งคันมีคนติดอยู่ข้างใน
ในสภาพตอนนั้นไม่ได้สติแล้วนะ
พี่สมพงศ์บอกผมคิดในใจนะไม่น่ารอด
คือเห็นแล้วคิดว่าไม่น่ารอดก็รีบกู้แจ้งกู้ภัย
แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงก็มาช่วยนำตัวออกมา
ส่วนสาเหตุเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรคนขับอาจจะหลับในหรือเปล่า
หรืออาจจะไม่ชินเส้นทางนะ แล้วก็ จะเมาหรือเปล่าก็ไม่รู้
อันนี้ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบต่อ
แต่จากสภาพรถเนี่ยมีกระป๋องเบียร์เนี่ยตกอยู่ในรถด้วย
อันนี้พี่สมพงศ์เขาบอกเราถามไปยังสอนอบังเขนนะครับ
เพื่อจะถามเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกาย
เนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวรอคนเจ็บให้อาการดีขึ้นก่อน
แต่ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะยังอยู่โรงพยาบาลนะหมอดูแลเรียบร้อยนะครับ
เมื่อไปพิสูจน์เส้นทางดังกล่าวว่าอันตรายจริงหรือไม่อย่างไรเนี่ย
เราก็ลองไปตรวจสอบนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะมันเคยเกิดเหตุลักษณะแบบนี้มาหลายครั้ง
เจ็บหนักก็มีเสียชีวิตก็มี
พอขึ้นไปจะเป็นแบบนี้นะฮะนี่วันนี้คุณกิติศักดิ์ติของเราเนี่ย
ลองไปดูทดลองขับตามเส้นทางที่เกิดอุบัติเหตุ
จนไปถึงแยกตัววาย ตรงจุดที่รถเขาพุ่งตกลงไปเนี่ย
ถ้าไปทางซ้ายจะลงถนนรามอินทราทางขวาจะไปทางด่วนต่อ
ตรงนี้นะฮะ ซึ่ง ทีมงานของเราเนี่ยบอกว่า
พอขับมาถึงตรงนี้เนี่ย เห็นไหม คือถ้ามาเร็วแล้วไม่ชำนาญเส้นทาง
ตรงนั้นมันเป็นจุดเหินพอดีเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเพลย์ภาพมาแล้วจะลองหยุดเนี่ยเห็นไหม ค่ะ
คือถ้าคุณเปลี่ยนซ้ายหรือขวา แล้วเข้าตรงกลางเนี่ย ชน barrier ก็จริง แต่มันก็มีจุดกันกระแทกที่เจ้าหน้าที่เขาพยายามทำไว้ให้อะ อืม
นี่นะฮะลองดูตรงนี้หน่อยนะครับ
อันตรายอยู่นะครับ อันตรายตรงมันมีไอ้ทางลาดไปอย่างเงี้ย อันตรายยังไงบ้างครับผม
มันสามารถที่รถจะอุบัติเหตุตกลงไปได้นะครับ ครับแต่ถ้าเราไม่ขับตรงไปมันก็ไม่ตกถูกไหมครับ แล้วแล้ว ใช่ฮะ
จากการที่เราจำลองทดลองขับดูแล้วเนี่ยคือ อะไรปัจจัยอะไรที่มันอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุรถตก
เราลังเลในเส้นทางที่จะไปครับเราต้องศึกษาเส้นทางให้ดีก่อน ลังเลเส้นทางที่ไปคือยังไงครับ
ใช่ไม่ใช่มาถึงซ้ายดีหรือขวาดีวะงั้นมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ครับ
นอกจากนี้มันมีอะไรอีกไหมครับถ้าหากเราขับมาด้วยอะไรด้วยความเร็วค่ะมันจะอันตรายครับ
ต้องอยู่ที่สภาพร่างกายของตัวเองในตอนนั้นแหละ นะ ครับ อืมนะ คะว่าพร้อมในการขับรถ ไหมหลับในหรือเมาหรืออะไรหรือเปล่าเดี๋ยวอยู่ระหว่างตรวจสอบ